อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนะครับ
ซึ่งทางปตทสพได้จัดประกวดภาพถ่าย
ใต้ทะเลแหล่งเรียนรู้เรือหลวงปราบ

ภาพถ่ายเรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด

แหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเล
และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในเรือหลวงใต้น้ำ
ประกวดภาพถ่ายแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเล
ซึ่งเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ

โดยปีนี้มีผู้ให้ความสนใจส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาพ
ภาพที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในประเภทภาพเรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด
คือภาพในม่านหมอกโดยนายไอศูนย์เทพศาสตร์กุล
ได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ
ส่วนรางวัลชนะเลิศในประเภทภาพที่สะท้อนความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในเรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด
แก่ภาพฟรีดดิ้งของนายจิรวัตรดีรักษา
ได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ
โดยนายพานุวัฒน์รัฐเกล้าได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ
จุดเริ่มต้นของเรือทั้งสองลำนี้ก็คือประชาชนก็ขอมาด้วย
ไม่ใช่เป็นการดำเนินงานของภาครัฐขอมาท่านผู้ว่าก็ขอมาใครต่อใครก็ไปร่วมกัน
หลังจากนั้นพอเราเลือกลงไปเสร็จเนี่ย
เราก็พบว่ามันมีสิ่งมีชีวิตมาเกาะเยอะแยะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มกลายเป็นจุดดำน้ำ
ในสิบประเทศอาเซียนเนี่ยเรือหลวงสัตกูดคือเรือหลวง
ที่แหล่งดำน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นที่มีนักท่องเที่ยวไปดำน้ำมากที่สุด
วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการการประกวดภาพถ่ายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เรียกว่าเป็นการจุดประกาย
ถ้าเรามีการกระตุ้นนะคะในเรื่องของการเห็นความสวยงาม
ใต้ท้องทะเลให้มากขึ้นโดยจุดที่เราต้องการที่จะเน้น
ก็คือจุดที่เราวางเรือเรือหลวงทั้งสองลำนี้
ถ้าเกิดทำได้นั่นหมายถึงว่าการท่องเที่ยวที่ จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์
จะทำให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนักดำน้ำ
ซึ่งเป็นผู้ที่มาท่องเที่ยวหลักอยู่แล้ว
ผมมีไปดำน้ำที่นี่ตอนที่เรือลงไปใหม่
นะฮะเรือเหมือนเขาจมเรือใหม่ที่ทำเป็นปากการังเทียม
ก็ตอนนั้นคือยังไม่ได้มีปลามาก
แต่ไปครั้งนี้เนี่ยพบว่าโอ้โหความหลากหลายในสิ่งมีชีวิต
ฝูงปลาเยอะมากจริงครับเยอะเยอะจริงฝูง
ฝูงปลาหลากหลายปลาหายากปลาเศรษฐกิจ
ลูกปลาฝูงลูกปลาปลาเยอะมากเลยฮะ
เลยทำให้พบว่าจริงคืออยากให้มีโครงการอย่างนี้
มากขึ้นในหลายพื้นที่ในหลายจุด
กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการ
แหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเล
เรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด
กองทัพเรือ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และประชาชนในพื้นที่
โดยวางเรือหลวงปราบที่เกาะงามน้อยจังหวัดชุมพร
และวางเรือหลวงสัตกูดที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์แนวปาการัง
ให้ฟื้นตัวจากปากการังฟอกขาวและเพิ่มที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล
รวมถึงสร้างจุดดำน้ำแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยว
เพื่อเป็นการลดความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวจากแหล่งดำน้ำอื่น
ให้มีโอกาสฟื้นตัวและยังถือเป็นการส่งเสริมกิจกรรม
ด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย